ตอนนี้ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างคะที่เกี่ยวข้องกับข่าวสารไอโอนะคะ
จะมีการ โพสต์ด่า หรือโพสต์ช่วยรัฐบาล หรือว่าไม่ก็เป็นการ report ที่มีการต่อต้านรัฐบาล ปัจจุบันเนี่ย
ท่านประธานจะพบกับกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่ง ที่ใช้บัญชี account ปลอม หรือบัญชีรายชื่อปลอม
ราวกับว่ามันมีงบประมาณบางอย่างคอยสนับสนุน มีผู้คนที่อยู่เบื้องหลังในการกระทำการอย่างนี้
ด้วยระบบเทคโนโลยีและอินเตอร์เน็ตและการแกะรอย
โดยมีผู้เชี่ยวชาญที่ให้ความช่วยเหลือ
ท่านประธานฮะ วันนี้ผมจับมันได้ทั้งลังแล้ว
และผมจะลากขบวนการนี้มาแฉกลางสภา และจะอธิบายว่ามันโยงใยไปถึงนายกรัฐมนตรี
ที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชาอย่างไร
ผมหามันจนเจอแล้วว่าใครอยู่เบื้องหลังเว็บไซต์นี้
นั่นก็คือกอรมนและกอรมนขึ้นอยู่กับใคร
อยู่กับนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีชื่ออะไรพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ในช่วงก็ถือว่าดึกนะคะ
สำหรับสภาในการเปิดประเด็นใหญ่ซึ่งสสของอดีตพรรคอนาคตใหม่
ก็คือคุณวิโรธเปิดประเด็นขึ้นมาโดยเอกสารที่นำมาใช้
และการใช้การปฏิสัมพันธ์กับคนที่ดูสภาอยู่เนี่ยนะคะก็
ก็เล่นเอาตาสว่างเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นหัวข้อที่ก็น่าจับตาค่ะ

เพราะอย่าลืมว่าเราอยู่ในช่วงเวลาที่การเห็นต่างกัน
หรือแสดงออกหรือมีการปะทะกัน
มันอยู่ในเรื่องของข้อมูลข่าวสารจำนวนมากรอบตัวตลอดเวลาในมือนะคะ
ซึ่งนอกเหนือจากที่มีเอกสารมาโชว์แล้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็เข้าไปในกลุ่มไลน์นะคะ
ว่าเอาไปตรวจสอบดูซิจริงไหม
สำหรับกลุ่มไลน์นี้ที่เป็นกลุ่มไลน์ที่มีการสั่งงานนะคะ
ที่จริงแล้วรัฐบาลก็ถูกกล่าวหามาตลอดเช่นเดียวกัน
นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ย
ที่คนจับตาดูก็คือว่าปฏิกิริยาของนายกรัฐมนตรี
ซึ่งเท่าที่เห็นกันตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็คือไม่ได้รับคำตอบใดนะคะ
ช่วงเช้ามาตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นท่านประวิทย์นะคะ
หรือแม้แต่นายกประยุทธ์เองเนี่ยก็ไม่ได้ตอบคำถามเป็นชิ้นอันใด
ก็บอกจะให้ไปตรวจสอบ ที่จับได้อย่างหนึ่งก็คือไม่ได้มีนโยบาย
แต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดยังไม่มีอะไรออกมานะคะ

แขกรับเชิญของเราจะไม่ใช่สสวิโรธนะคะ
เพราะว่าอยู่ในช่วงของการ มีการอภิปราย
ก็จะขอจะยังไม่ออกมาพูดอะไรช่วงนี้นอกเหนือจากที่อภิปรายไปแล้ว
หรือว่ามีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทางโซเชียลมีเดียของตัวเองนะคะ
ทีนี้ค่ะในส่วนของทางรายการเองเรียนคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ
ว่าทางทีมงานได้ติดต่อโคศกของกองทัพบก
ได้ติดต่อโฆษกของกระทรวงกลาโหม
ได้ติดต่อกับโฆษกของกอรมนนะคะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงนั่นแหละค่ะนะคะ
ซึ่งก็มีเอกสารออกมาโชว์ด้วยนะคะ
แล้วก็ได้ติดต่อกองทัพภาคที่สองนะคะ
ไล่เรียงผลการติดต่อแบบนี้ค่ะว่าโฆษกของกองทัพบกนะคะ
นั่นคือท่านวินไทยนะคะก็บอกว่า
คือท่านก็อธิบายว่าในรายละเอียดเนี่ยยังไม่ได้มีรายละเอียดในเชิงลึก
เพราะว่ามันก็มีลักษณะการลงรายละเอียดของแต่ละพื้นที่นะคะ
นอกเหนือจากนี้ค่ะโฆษกกระทรวงกลาโหมนะคะ
โศกกลาโหมบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นต้องให้เป็นกองทัพบกเป็นคนตอบ
เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับงานของกลาโหม
และก็อีกหนึ่งส่วนที่มีการอภิปรายก็ต้องเป็นหน้าที่ ของกอรมนนะคะ
เราได้โทรไปที่กอรมนนะคะโฆษกกอรมนค่ะพลตรีดรธนาทิพย์สว่างแสงนะคะ
ความจริงแล้วโฆษกอรมนรับปากจะให้สัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์กับรายการเรานะคะ
แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ตอนที่เริ่มเข้ารายการนะคะท่านโทรศัพท์กลับมาหาทีมงาน
เพื่อที่จะบอกว่าขอยังไม่ให้สัมภาษณ์ก็เท่ากับว่ายกเลิกการตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้นะคะ
เพราะว่าจะต้องไปทำข้อมูลเพื่อที่ต้องอาจจะมีการชี้แจงในสภาด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปรอในสภาก็ได้แต่ว่าถือว่าท่านยกเลิกนะคะ
ตอนแรกท่านรับปากไว้แล้วนะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะ
ทางทีมงานได้โทรไปหาท่านแม่ทัพภาคที่สองนะคะ
แม่ทัพภาคสองเนี่ยท่านติดงานค่ะติดราชการนะคะ
ก็เลยยังไม่สามารถให้สัมภาษณ์ได้ในระหว่างเวลารายการ
เราก็เลยถามท่านว่าเป็นโคศกของ ภาคสองได้ไหม
ท่านก็บอกว่าในทีมโฆษกเองยังมีการรวบรวมข้อมูลอยู่นะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการแถลงชี้แจงออกมาเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นณวันนี้ตอนนี้ในรายการเรา
แม่ทัพภาคสองไม่มอบหมายให้โคศกเป็นคนตอบคำถามนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลคือดิฉันไม่ได้ใครเลย
ขออภัยจริงพยายามมาตลอดทั้งวันแล้ว
เพราะว่าเป็นหนึ่งในรายชื่อที่ขึ้นจอสภาด้วยค่ะคุณผู้ชม
ทั้งขึ้นหน้าทั้งขึ้นจอเลยนะคะท่านแรกค่ะ
อดีตคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะ แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในคำอธิบายของสสวิโรจน์นะคะ
ว่าก็เป็นหนึ่งในคนที่โดนถล่มโดยไอโอทหารเช่นเดียวกัน
อันนี้คือข้อกล่าวหาในสภานะคะก็คือคุณอังคณานีรภัยจิตค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะอาจารย์ก็คุ้นเคยค่ะเพราะอาจารย์ก็ลงพื้นที่ภาคใต้เหมือนกัน
แล้วก็ทำงานด้านนี้ด้วยนะคะในฐานะนักวิชาการอิสระค่ะ

สวัสดีครับสวัสดีครับ เรียนใช้เวลาอธิบายเยอะเพราะเดี๋ยวมันจะรู้สึกแบบ
ใช่ไหมคะเมื่อวานนี้ในสภาก็ถล่มไปแล้วเดี๋ยวจะหาว่าถล่มกันอีกนะคะ
ย้ำนะคะว่าได้โทรทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นค่ะ ข้อมูลที่โฆษกกอรมนให้มา
คือเมื่อวานนี้ตัวเอกสารเนี่ยนะคะมันเป็นเอกสารที่ขึ้นกับกอรมน.
กรมนขึ้นกับสำนักนายกก็คือตัวนายกด้วยนะคะ

แล้วก็เป็นเอกสารที่เป็นของภาคสองนะคะ
แล้วก็กลุ่มไลน์เนี่ยก็น่าจะเป็นของภาคสองนั่นแหละนะคะ
นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยนะคะกอรมนเนี่ยยอมรับว่าเอกสารที่ใช้ในสภา
เป็นเอกสารจริงจากที่โทรศัพท์คุยกับทีมงานเราตอนแรกที่ตกลงว่าจะให้สัมภาษณ์
เบื้องต้นคุณอังคณาไม่น่าจะรู้สึกตื่นเต้นอะไรกับข้อมูลเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะธรรมดาเพราะว่าคือจริงๆแล้วคนที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชน
โดยเฉพาะในเรื่องจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็เจอเรื่องแบบนี้มาเยอะมากนะคะ
แต่ว่าก็ก็จับไม่ได้สักทีแล้วเราก็แต่จริงแล้ว
คนที่ทำงานก็รู้อยู่ว่าน่าจะเป็นใครยกตัวอย่างนะคะอย่างสมมติว่าวันนี้เราเข้าไปที่หน่วยงาน
ซึ่งซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้รู้ว่าเออแล้วรูปมันจะออกไปได้อย่างไรอะไร
ก็คือทำอะไรเขียนอะไรออกมาแล้วมันก็จะมีคนอื่นก็เอาไป เยอะแยะไปหมด
ตามคำอธิบายเมื่อคืนเลยใช่ไหมคะก็คือว่าคือเรียนเข้าใจถูกไหมถ้าถ้า
คือว่าเหมือนเป็นต้นทางในการใส่ข้อมูลเข้าไปในออนไลน์
แล้วจากนั้นถ้าคำอธิบายเมื่อวานคือเพจต่างผ่านเฟซบุ๊กจะเอาอันนี้ไปแชร์ต่อ
ใช่ไหมคะ เราก็จะใส่ความคิดเห็นไปด้วย เช่น เนี่ยเข้าไปทำไมไอ้คิดแบบนี้ไม่ถูกหรืออะไรแบบนี้ อ่า
จะใส่ความคิดเห็นที่ ที่ที่เป็นการสวนทางกับกับเราหรืออะไรแบบนี้
คือจริงแล้วในสังคมประชาธิปไตยเนาะคนเรามันก็คิดต่างกันได้มันธรรมดา

ทีนี้มันกลายเป็นว่าในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยถ้าหากว่าไม่เปิดโอกาสให้มีใครคิดต่าง
แล้วถามว่าแล้วเราจะตรวจสอบรัฐได้ไงโดยเฉพาะหน่วยงานความมั่นคงอะไรแบบนี้ค่ะ
จริงโดยหลักก็ไม่เกี่ยวว่าพื้นที่สามจังหวัดหรอกนะ

นี่แหละเอออีอีป้าเนี่ยเอาไปเลี้ยงเองสิ
แล้ว ที่สำคัญก็คือเอ่อจริงๆแล้วบางทีเขาโพสต์เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เขียนอะไรมาก
แต่คนที่เข้าไปให้ความเห็นมันไปให้ความเห็นในเชิงที่เป็นการสร้างความเกลียดชัง
ด่าตัวคนเดียวไม่ว่าไปด่าลูกด่าผัวเข้าไปอีกอะไรประมาณแบบเนี้ย
คุณผู้ชมคะในในส่วนของการใช้เอกสารเมื่อวานนี้ของสสวิโรจน์เนี่ยนะคะ
คือถ้าเอาที่ส่วนกับเอาเอาที่เกี่ยวข้องกับส่วน ส่วนปัญหาชายแดนใต้เนี่ยก็คือเรื่องที่เป็นเอกสารมาจากต้นทางของเอกสารกอรมน.
คือที่จริงเนี่ยหลักการจริงๆที่ที่ทางเจ้าหน้าที่เองก็พยายามที่จะทำก็คือการที่จะให้ข้อเท็จจริงเนาะ
หมายถึงทำความเข้าใจเออการ ทำความเข้าใจมากกว่า แต่ว่าพอการทำความเข้าใจเนี่ยกลับกลายเป็นว่าไม่ยอมรับความจริงเนาะ ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นต้องสร้างภาพให้มันดูดีอะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นว่าอ้าวถ้าไปมีคนตายอย่างเงี้ยถามว่าเราตั้งคำถามอะไรไม่ได้เลยชาวบ้านตั้งคำถามไม่ได้เลยนะสิทธิมนุษยชนตั้งคำถามอะไรไม่ได้เลย
กลายเป็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตั้งคำถามเราคือพวกโจรละ แล้วเจ้าหน้าที่จะถูกหมดทุกอย่าง ซึ่งจริงมันเป็นไปไม่ได้
จริงเนี่ยถ้าหากว่า จะทำความเข้าใจเนี่ยเจ้าหน้าที่จะต้องชี้แจงความจริงโดยไม่ปิดบังข้อเท็จจริง ตรงนี้เป็นเป็นสิ่งสำคัญนะคะและจะทำให้หน่วยงานรัฐเองเนี่ยได้รับความเชื่อถือด้วย
อาจารย์ศิโรธค่ะในในทางรัฐศาสตร์เนี่ยการที่รัฐเอาอย่างนี้นะคือถ้าสมมติเราพูดถึงรัฐบาล
โดยที่เราทิ้งไปว่าเป็นรัฐบาลชุดใดก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
หน่วยงานรัฐนะครับหรือรัฐบาลเนี่ยใช้งบประมาณของประชาชนนะครับตั้งหน่วยงานรัฐแล้วก็ใช้กำลังพลเพื่อให้การให้ข้อมูลในเชิงโจมตีประชาชนยั่วยุความเกลียดชัง
ผมว่าไม่ใช่เรื่องปกตินะผมว่าปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานรัฐถ้ามีก็คือ
มันต้องเป็นเรื่องการประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์ข้อเท็จจริงนะครับหรือว่าประชาสัมพันธ์นโยบายต่างๆ หรือว่าชี้แจงเรื่องที่เป็นสาธารณประโยชน์นะ
ทำให้คนเกิดความเกลียดชังกันทำให้คนรู้สึกว่าฝ่ายนั้นคือปัญหาของชาติอีกฝ่ายหนึ่งคือวีรบุรุษของชาติ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่ทุกรัฐบาลทำเป็นปกติ แล้วผมคิดว่า ก็ต้องยอมรับก่อนปี ห้าเจ็ด เราไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้เยอะขนาดนี้
ผมว่าหลังปี ห้าเจ็ด เรื่องแบบนี้เยอะ เราได้ยินมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันเหมือนกับมันมันมันถูกบูรณาการเป็นเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายรัฐมากขึ้นเรื่อยๆ
เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็ต้องตั้งคำถามว่ามันกำลังทำให้รัฐกลายเป็นเจ้าของสื่อแล้วรัฐเนี่ยกำลังใช้สื่อรูปแบบใหม่ๆ
แต่ทำไมพอเป็นเรื่องแบบนี้เป็นโซเชียลเป็นเพจเนี่ย

ผมว่าไม่ใช่เรื่องปกตินะครับแล้วเป็นปรากฏการณ์
ซึ่งต้องยอมรับว่าหลังปี ห้าเจ็ด รุนแรงมากขึ้น

คือคือถ้าแบบมีเป็นลักษณะของการประชาสัมพันธ์งาน
หรือเป็นการโต้ข้อมูลที่ถูกบิดเบือน
จากฝั่งตรงข้ามทางการเมืองหรือว่าประชาชนก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
คือมันจะมีทีมทำอยู่แล้วเช่นทีมประชาสัมพันธ์

หรือว่าอาจจะให้เป็นโคศกของหน่วยงานนั้นออกมาพูดอย่างนี้

คือต่อให้เนื้อหาเป็นการโต้กันก็ตามอันนี้ปกติ
ไม่ได้ถือเป็นองค์ประกอบทั่วไปที่หน่วยงานราชการ
ก็ทุกประเทศนั่นแหละจะต้องมีต้องใช้

ไม่ใช่ครับเพราะหน่วยงานราชการปกติเขาก็ไม่ทำกันนะครับ

ตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องไวรัสโควิดเยอะ
กระทรวงสาธารณสุขก็มีการแถลงข่าวทุกวันว่าสถานการณ์สาธารณสุขเป็นยังไง
ที่ลือกันว่าที่แม่สอดมีอย่างนั้นอย่างนี้จริงหรือไม่จริง
แล้วก็หน่วยงานรัฐเนี่ยคอยให้ข้อมูล ซึ่งมีเป้าหมายเหมือนกับการกำจัดฝ่ายตรงข้าม
แล้วกองทัพก็คงเอาแนวคิดแบบนี้มาใช้ต่อครับว่า
ประเทศมีศัตรูแล้วต้องปล่อยข่าวปั้นข่าวสร้างข่าวเท็จ
ขยายความข่าวนะครับหรือว่าด้อยค่าเรื่องต่างเพื่อให้เกิดผลประโยชน์ทางการเมือง
กระทรวงสาธารณสุขมีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์อย่างนี้
คือเป็นเป็นเกรียนคีย์บอร์ดซึ่งซึ่งใช้เงินภาษีประชาชนเนี่ย
มาจ้างเจ้าหน้าที่รัฐเป็นเกลียนคีย์บอร์ดในการโจมตีประชาชน
อาจารย์จริงแล้วอย่างคำตอบของนายกเนี่ยนะคะตอนเช้าที่บอกว่าตัวนายกก็นายกก็โดนเยอะ
ท่านก็บอกกับนักข่าวแบบนี้คือแต่ก็มีคนพยายามโต้แย้งเหมือนกัน
จนยับเลยอะมันมีคำอธิบายได้ไหม
ใช้งบประมาณจากภาษีของประชาชนมีกำลังพลอย่างเป็นกิจลักษณะ
มีการวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอน
เพื่อใช้ข้อมูลข่าวสารเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของรัฐ
ไม่ใช่ผลประโยชน์ของสาธารณะแต่เป็นผลประโยชน์ทางการเมืองของรัฐ
เช่นอนาคตใหม่เลว

โรงเรียนตาดีกาเป็นที่ซ่องสุมผู้ก่อการร้าย
ทหารควรจะไปอยู่ในโรงเรียนสอนศาสนา

เราสร้างภาพว่าในสังคมมีคนบางกลุ่มเป็นผู้ร้าย

รัฐเป็นคนนิยามเอง
แล้วหลายครั้งการนิยามเนี่ยไม่ใช่เป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะ
แต่เป็นไปเพื่อสร้างความขัดแย้งระหว่างคนในชาติ

แตกต่างกับการประชาสัมพันธ์อย่างสิ้นเชิง
เรียนขอยังอยู่ที่พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เพราะว่าเมื่อวานี้หลังจากที่สสวิโรธได้มีการพูดถึงเนี่ยนะคะคือ
คือถ้าเราจะมองปัญหาของประเทศไทย
ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการใช้ไอโอหรือว่าปฏิบัติการข่าวสารเนี่ย
คือพื้นที่ที่เปราะบางที่สุดไม่ใช่ที่ไหนนะคะ

และสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้ถูกหยิบขึ้นมาพูดแบบนี้นะคะ
ในสภาอย่างเป็นชิ้นเป็นอันแบบนี้

ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้ถูกหยิบมาพูดอย่างจริงจังนะคะ

อันนี้ลงให้นโยบายไปแล้วงบประมาณก็มีจำนวนมาก

คำถามของฉันคือว่าคนในพื้นที่ค่ะคุณอังคณา
เอาเท่าที่เรารับสัมผัสได้
คือ พูโลนี่หรือว่าเพจต่างในเฟซบุ๊คที่
หรือไม่ต้องชื่อนี้ก็ได้นะคะชื่ออื่นๆที่ไม่ได้พูดในสภาเขารู้อยู่ไหมว่าอันเนี้ย ไอ โอ เอาเป็นว่าคนในพื้นที่เขารู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงนะคะ

คุณไม่ต้องมาทำอะไรที่จะเป็นการ ประชาสัมพันธ์
อะไรให้มันเลิศเลอหรอกนะคะเพราะชาวบ้านเขารู้นะคะ
แล้วท่านเราดูในพื้นที่ขัดแย้งเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดา
มันก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งที่พยายามที่จะ เอ่อ ให้ข่าวออกมา
ในการที่จะลดทอนความน่าเชื่อถือของรัฐหรืออะไรก็แล้ว

แต่สิ่งที่รัฐควรจะทำในฐานะที่รัฐเนี่ยเป็นเป็นเป็นผู้ใหญ่เนาะ
แล้วก็มีหน้าที่อำนาจที่ต้องรับผิดชอบเนี่ย
รัฐต้องให้ข้อมูลที่เป็นความจริง ต้องไม่ปิดบังความจริง
ชื่อเอาหน้าดาราเกาหลีอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้
แล้วก็เอามาเที่ยวว่าใครต่อใครโดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบอันเนี้ย
แล้วถ้าเราลองดูอย่างในบางประเทศที่มีความขัดแย้งในรวันด้าอย่างเงี้ย
ปั่นกันแบบนี้จนสุดท้ายเนี่ย
คนที่ต่างกันทางเชื้อชาติพันธุ์เนี่ยลุกขึ้นมาฆ่ากันเอง คุณผู้ชมคะในส่วนของเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนตอนที่ตอนแรกโฆษกกอรมนรับปากทางทีมงานนะคะ

คือเบื้องต้นเนี่ยข้อมูลก็บอกว่า
เอกสารที่ใช้ในสภาที่สสวิโรจน์ใช้เนี่ยเป็นเอกสารจริงเป็นเอกสารจริงนะคะ
เพราะฉะนั้นการที่ถูกระบุในเอกสาร
ว่ามันเป็นงบประมาณที่คาบเกี่ยวกัน หกสิบ หกสิบเอ็ด และ หกสิบสอง
แล้วไปให้ภูโลนี่คือดิฉันไม่อยาก คือไม่ควรด้วยซ้ำไป
คือฉันไม่อยากจะพูดหรือสรุปหรืออนุมานใดทั้งสิ้น
ซึ่งถ้าท่านโฆษกเปลี่ยนใจนะคะหรือว่ามีทีมงานมอนิเตอร์อยู่
ฉันอยากให้ท่าน ได้อธิบายค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าผิดใจผิดไปกันใหญ่นะคะ
เพราะการที่รัฐยอมรับว่าใช้เงินงบประมาณ
ผ่านทางหน่วยงานที่ชัดเจนและขึ้นตรงต่อสำนักนายก
ไปเพื่อเพื่อให้ให้งบประมาณกับ เว็บไซต์
ซึ่งมีปัญหาและเนื้อหาในลักษณะแบบนี้
ในพื้นที่ซึ่งปัญหาหมักหมมมานานมาก
อย่างสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จำเป็นจริงนะคะคุณผู้ชม
ที่เราต้องได้รับคำอธิบายไม่งั้นมันไปกันใหญ่
แล้วจะสื่อสารลำบากอีกต่อไปเลยกับทางประชาชน
ฉันอยากให้ท่านโฆษกเปลี่ยนใจหรือว่าทีมโฆษกท่านอื่นก็ได้นะคะ
โทรศัพท์กลับมาติดต่อเรานะคะสักครู่ค่ะ
เตรียมมือถือได้เลยฮะประชาชนทางบ้าน
ผมเพิ่งเช็คยังไหวตัวไม่ทัน

กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

วิโรจน์ฮะ ครับ ต่อครับท่านประธาน

ผมขอค้างตรงนี้ไว้สักนิดหนึ่งฮะ
เผื่อยิงกันไม่ทันนะครับนะฮะ

เราทำหน้าที่ในสภาครับ

ถ้าเข้าไปปุ๊บนะครับท่านประธานจะพบกับ

พอพอสำเภาหมายเลขสอง
ให้ดีนะฮะ นะฮะ

ให้ประชาชนสามารถตรวจสอบรัฐบาล
ร่วมกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบเรียลไทม์

ประชาชนร่วมกันจับกันพร้อมกันขนาดนี้

ผมขออนุญาตส่งสัญญาณถึงเจ้าหน้าที่
ไอโอ ทุกคนณวินาทีนี้ว่า

วางสมาร์ทโฟนและยอมจำนนได้แล้ว

และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ล้อมท่านเอาไว้หมดแล้ว
ผมขอยืนยันตรงนี้ครับว่า

มั่นคงในการสืบทอดอำนาจของรัฐ

หน้าที่กองทัพคือการทำรงไว้
ซึ่งการรู้รักสามัคคีของคนในชาติ
ซึ่งการรู้รักษามคีย์ของคนในชาติ
คุณผู้ชมคะททหารพ

มันก็อนุมานนะคะว่าเป็น กองทัพภาคที่

จริงวันนี้ก็มีอยู่สื่อหนึ่งนะคะที่ได้ข้อมูลมา
นะคะซึ่งเอ่อ
แม่ทัพนะคะท่านบอกไว้บอกว่าคือทางทีม
กำลังทำข้อมูลแล้วก็จะมีการชี้แจงออกมา

แต่ว่าท่านไม่ได้ให้โฆษก

ก็คือยังไม่มอบหมายนะตอนนี้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ช่วงโฆษณาทางทีมงานได้โทรศัพท์กลับไป
ก็กึ่งจะตื้อกึ่งจะอ้อนวอนนะคะ
ก็ขออภัยอาจจะรบกวนเวลางานเพราะว่าท่านก็ต้องทำงานอยู่นะคะ
คือทางโฆษกอรมนก็ยังขอที่จะยังไม่ให้ข้อมูลตอนนี้
เพราะต้องการให้ข้อมูลที่ออกมานั้นตรงกัน
ไม่เป็นไรค่ะแต่จริงฉันก็ไม่รู้จะถามอะไรต่อ

ลักษณะการปฏิบัติงานมีการสั่งการอย่างไรนะคะ
แล้วก็คาดหวังผลประเมินผลอย่างไรสำหรับงานที่ออกมา
คือเอกสารที่ยังไม่ได้ถูกยังไม่ได้ถูกเปิดอีก

ฉันขอไปในเรื่องของพื้นที่ภาคใต้
ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามปัญหาของพื้นที่ภาคใต้
คือพื้นที่ภาคใต้สามจังหวัดที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วปัญหาที่เราทราบกัน
มันก็มีทั้งทราบถูกบ้างผิดบ้างนะคะ

ใครเป็นคนให้ข้อมูลอันนี้ต้องยอมรับนะคะ

ของคนในพื้นที่ภาคใต้ไม่ไม่ได้ออกมาพูดเองมากนัก
เรียนพยายามจะสัมภาษณ์หลายคดีที่เกิดขึ้น
ที่มีคนเจ็บคนตายในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็ดิฉันก็จะไม่ไม่ค่อยได้ข้อมูลจากทางรัฐเหมือนกันใน

คืออย่างเวลามันมีการปะทะกันนะคะ
หรือว่ามันมีใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเจ้าหน้าที่
หรือฝั่งประชาชนเสียชีวิตก็แล้วแต่เนี่ย

มันถูกพิสูจน์ไหมคะว่าคนที่เสียชีวิต
หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรกันแน่
เพราะถ้าสมมุติเป็นคนนอกพื้นที่อย่างที่ฉันจะ
จะถูกข้อมูลออกมาง่ายมากว่าอ๋อ
เกิดจากความไม่สงบอ๋อเกิดจาก

จริงมันถูกมันถูกบอกไหมว่าคันนี้ไม่ใช่
ครั้งนี้เรื่องส่วนตัวครั้งนี้เรื่องอื่น
ไม่ค่อยมีนะคะ เราจะรู้ก็ต่อเมื่อศาลมีคำพิพากษา
นะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยสังเกตนะคะ เวลาที่เราตั้งคำถามเนาะ
ท่านนายกก็ออกมาละทหารก็ตายเหมือนกัน
คือเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะแต่ว่าเราก็อยากจะถาม
เพื่อที่คือการตั้งคำถามมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ
คนเราก็มีสิทธิ์ที่จะถามได้จริงไหมคะ
อย่างกรณีที่ลำพญาที่ยิงสิบกว่าศพในชุมชนไทยพุทธ
อะไรแบบเนี้ยคือทุกฝ่ายก็เห็นใจนะคะ
ส่วนตัวก็แบบว่าเออมีข้อเสนอแนะอะไรพูดออกไปนิดนึง
โอ้โหโดนถล่มซะบล็อกนี้ด้วยแหละ

กลายเป็นว่าเออแล้วแล้วยังไงอะกรมนแบบ โหยจะทำงานใหญ่ต้องใจกว้างนะคะ
ไม่ใช่ว่าพอใครให้ความเห็นอะไรแล้วรับไม่ได้เลยอะไรแบบเนี้ย
คือตอนนั้นที่ให้ความเห็นก็คือเรื่องของกองกำลังติดอาวุธฝ่ายพลเรือน

และในหลายพื้นที่ที่มีความรุนแรงความขัดแย้งเนี่ย
เราเป็นห่วงกองกำลังติดอาวุธฝ่ายพลเรือนในการที่จะใช้อาวุธนะคะ
และอันนี้คือสิ่งที่เรากังวลเราถึงได้ตั้งคำถาม
เมื่อวานเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทางสสวิโรธก็มีการพูดถึงเหมือนกันนะคะ
จริงอันนี้เป็นส่วนงานของมหาดไทยเรียนเข้าใจถูกต้องไหมคะ
เพราะมีการพูดถึงชรบนะคะชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะคะ
มีการพูดถึงอรบคือกองพันราศดรอาสารักษาหมู่บ้าน
และมีการพูดถึงอศก็คือกองอาสารักษาดินแดนเข้าใจถูกไหมคะ
คือแล้วอันนี้อะไรอะไรติดอาวุธนะคะ
จริงแล้วในในในศัพท์สากลเขาเรียกว่ากองกำลังติดอาวุธฝ่ายพลเรือนนะคะ
ก็คือชาวบ้านนี่แหละที่ฝึกขึ้นมาแล้วก็ใช้อาวุธ
ทีนี้สิ่งที่เรากังวลก็คือถ้าหากว่าโอ้ทุกกลุ่มมีกองกำลังของตัวเองขึ้นมาแบบเนี้ย
และจริงแล้วเนี่ยเราควรที่จะให้รัฐรัฐมีหน้าที่ที่ต้องคุ้มครอง
แต่ก็ยอมรับว่าบางทีรัฐอาจจะไม่ทั่วถึง
แต่ว่าเราก็ต้องมีการฝึกฝนให้ผู้ที่มีอาวุธเนี่ย
มีวิจารณญาณในการที่จะใช้อาวุธอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ
คืออย่างกรณีที่คืออันนี้เป็นการให้ความเห็นของเราเฉยๆว่า
เออเสื้อเกราะมีกี่ตัวทำไมถึงได้โดนสูญเสียขนาดนั้นอะไรแบบนี้นะคะ
อันนี้ก็คือการความเห็นของเราอะไรแบบนี้
กลายเป็นว่าโอ้โหก็โดนนี่แหละบล็อกนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งคือคือเราก็รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วเหมือนกับว่าทาง
กรมนเนี่ยทำงานโดยไม่ฟังใคร
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนปี ห้าเจ็ด เนี่ย
ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้นนะคะช่วงก่อน ห้าเจ็ด เนี่ย
พรรคประชาธิปัตย์เองเป็นคนเสนอพรบการบริหารและการพัฒนา
จังหวัดชายแดนภาคใต้ มี สภาที่ปรึกษา ค่ะค่ะ
มีการมีส่วนร่วมจากประชาชนนะคะ ตอนนั้นน่ะยุคนั้นน่ะ
แต่พอหลังปฏิวัติเนี่ยมันกลายเป็นว่าสภาที่ปรึกษาก็ไม่มีละ

เปลี่ยนไปหมดเลยแล้วมันกลายเป็นมันไม่ใช่ การเมืองนำการทหารค่ะ
แต่กลับมาเป็นการทหารนำการเมือง
ภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมคือภาพนี้เมื่อสักครู่นี้นะคะ

มันมีเอกสารที่ชัดเจนว่ามันถูกให้

ซึ่งก็คือภาครัฐเนี่ยมันมีความอันตรายสูงมากนะคะคุณผู้ชม

คือมันเหมือนรัฐเนี่ยทำหน้าที่ชี้เป้าว่าใครคือศัตรูของรัฐ

คือความขัดแย้งที่อยู่ในพื้นที่มันมีจริง
แต่ความขัดแย้งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเพื่อซ้อนเข้าไป
คือรัฐไม่ควรจะหนุนฝั่งใดฝั่งหนึ่ง

รัฐไม่ได้มีหน้าที่ชี้เป้าให้คนไทยฆ่ากันนะครับ

หน้าที่ของรัฐเวลามันมีความขัดแย้งอย่างเช่น

หรือว่ากรณีคุณอับดุลล้อหรือว่าเขาตะเวน

คือทำความยุติธรรมให้ปรากฏสอบสวนคดีใช้นิติวิทยาศาสตร์
อะไรสืบสวนสอบสวนก็ว่าไปแต่ไม่ใช่เป็นการชี้เป้าว่า

ศาสนานี้อยู่เบื้องหลังศาสนานั้นอยู่เบื้องหลัง
ไม่ใช่นะครับหน้าที่รัฐไม่ใช่การชี้เป้า
นะครับ สับสนบทบาทของตัวเอง
คืออย่างที่เรียนถามคุณอังคณาเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณผู้ชม

ถ้ามันถูกรวบแบบเร็วว่าอ๋อเกิดจากความไม่สงบ

คือมันอาจจะใช่ก็ได้แต่มันต้องแต่ละกรณีไป
ไม่ใช่จะบอกว่าเกิดคนเสียชีวิต
เกิดคนเจ็บเกิดการปะทะแล้วมันจะมาจากเรื่องเดียว
อันนี้มันอันตรายค่ะไม่ใช่เฉพาะกับพื้นที่สามจังหวัดเท่านั้น
ที่ไหนก็แล้วแต่ที่มันถูกรวบเร็วว่าอ๋อมันเป็นเรื่องนี้แหละมันเป็นเรื่องนี้แหละ
อย่างที่คุณอังคณาบอกคือจริงต่อให้

ก็ยังต้องบอกเลยว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่
คือถ้ามันใช่เรื่องเดียวกันก็ใช่ก็ไม่เป็นไร
แต่แต่ละอันต้องถูกบอกให้ถูกต้องไงคะ
อาจารย์ เรียนกลับมาที่กรณีเรื่องของการให้งบประมาณแบบนี้เนี่ยนะคะ
คือไม่ควรตั้งคำถามว่าไงดี
เรียนควรตั้งคำถามกับกอรมนไม่ใช่อาจารย์ศิโรธนะเนาะ
ว่า เออแล้วมันมีคำอธิบายอื่นที่มันพอจะ พอจะไปได้ในทางบริหารไหมคะเอา
ใช้ภาษีประชาชนอย่างคุ้มค่าไหม
หรือใช้ภาษีประชาชนมาทำร้ายประชาชนเอง
ทำไมรัฐต้องตั้งเจ้าหน้าที่รัฐมาโจมตีประชาชนผมว่าคำถามอยู่แค่นี้ครับ
เรื่องนี้ทำไมรัฐต้องเอาเงินภาษีประชาชนไปจ้างกำลังพลมาโจมตีประชาชน
ประชาชนเป็นศัตรูของรัฐนะครับ อาจารย์เรียนแทรกอีกที คุณผู้ชมคะ ครับ
ไปตื้ออีกรอบตอนนี้แหละค่ะตอนนี้เลยนะคะคือบอกให้อย่างน้อยดูรายการเรา
ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันพาดพิงเกินไปกราบรับโทรศัพท์แล้วให้ดิฉันได้สัมภาษณ์หน่อยเถอะ

อันนี้คือเรื่องของกรมนนะคะซึ่งกรมนสังกัดตรงกันกับสำนักนายกนะคะ
นายกมีหมวกในกอรมนนะคะและนายกอย่าลืมนะคะว่านายกมีหมวกซ้อนกันอยู่จำนวนมาก
ในการทำหน้าที่ด้านความมั่นคงนายกคือนายกรัฐมนตรีนายกนั่งกลาโหม
นายกสำนักนายกใช่ไหมคะนายกเป็นผอรมนนายกเป็นทุกตำแหน่งที่ต้องตอบตอนนี้นะคะ
แต่เรายังไม่ได้ฉันก็เลยมาที่หน่วยย่อย
ที่สสวิโรจน์เปิดไว้แล้วก็ถ้าเอกสารเนี่ยแน่นอนนักข่าวไปถาม ภาคสองนะคะ อืม ครับ ว่า ยังตั้งคำถามไม่ถูกเลยอะ เพราะจริงๆสองท่านไม่ต้องไม่ชนอืม
อาจารย์มันเข้าใจยังไงต่อไปหลังจากนี้ได้เช่น ทหารก็โดนโจมตีทหารเองก็โดนโจมตี
ทหารเองก็โดนอาจจะหมินศักดิ์ศรีหรือถูกกล่าวหาเข้าไปยุ่งการเมือง
ทหารอย่างนั้นทหารอย่างนี้เนี่ยนะคะคือมันพอเข้าใจได้ไหมว่าทหารถูกกระทำ
เพราะฉะนั้นจำเป็นที่ทหารจะต้องตั้ง อย่างน้อยตั้งรับอะไม่ได้แบบอยู่เฉยอะ
เข้าใจไม่ได้หรอกครับ คือหน่วยงานรัฐถูกประชาชนวิจารณ์เนี่ยเป็นเรื่องปกติ
นะครับเพราะว่าหน่วยงานรัฐไม่ว่าจะเป็นกองทัพไม่ว่าจะเป็นมหาดไทยไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรนะครับ
การถูกประชาชนวิจารณ์เป็นเรื่องปกติ แล้วผมว่าถ้าหน่วยงานรัฐอื่นเขาไม่มีการใช้งบประมาณ

แล้วก็หน่วยงานไหนก็ชี้แจงข้อเท็จจริงมา

ประชาชนจะไปมีอคติกับกองทัพอะไรครับ

แต่ว่าไม่ใช่ว่าทำให้รัฐดูดี
ด้วยการทำให้คนอื่นด้อยค่า
หรือต่ำลงไปอะไรแบบนี้
การที่โพสต์อะไรมาแล้วให้คนเข้าไปด่าไป
คือจริงๆแล้วสังคมไทยบอกว่าเรา

โหแต่คนที่เข้าไปเม้นต์เนี่ย

หน่วยงานที่รับผิดชอบมีความสุขไหมอะกับไอ้เรื่องแบบเนี้ย
หรือมันมีมันมีชุดความคิดบางอย่างนะคะที่เคยพูดกันออกมาก่อนหน้านี้
ซึ่งเรียนขอยังใช้คำว่าเป็นข้อกล่าวหาก่อนนะคะ
คือข้อกล่าวหาที่มีก่อนอันนี้คือว่าจริงแล้วพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อยากให้สงบหรือเปล่านี่เป็นคำถามที่รัฐบาลไทยต้องตอบนะคะ
ก่อนหน้านี้มันเป็นข้อกล่าวหาลักษณะแบบนี้
จริงอยากให้สงบไหมหรืออยากให้มันยังวุ่นวายอยู่แบบนั้น
เพราะว่างบประมาณลงไปจำนวนมากในสภาเคยพูดเรื่องนี้นะคะ
และเมื่อมันมีแบบนี้ออกมามัน อาจจะถูกเข้าใจผิดได้ว่าวิธีคิดแบบนี้ คือใช่นั่นแหละ
ต้องการให้ยังวุ่นวายอยู่นั่นแหละต้องการให้แตกแยกอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาคำถามคือว่าถ้าเราเอาวิธีคิดทางการเมืองมาจับบ้างล่ะ
ก็มีพรรครัฐเออก็รัฐบาลเนี่ยก็โดนถล่มเยอะเอางี้นะคะฉันขอพาดพิงอนาคตใหม่นะคะอดีตพรรคอนาคตใหม่ก็คือว่า
อนาคตใหม่เองก็พุ่งเป้าไปที่ทหารเออคำถามแบบนี้
มันคิดได้ไหมว่าจะไม่ให้ทหารปกป้องตัวเองเลยหรือสักครู่ค่ะ
ค่ะท่านโฆษกไม่ได้รับโทรศัพท์แล้วนะคะก็ขออภัยเราก็ตื้อหนักเหลือเกินนะคะ
อะเน้นมาถึงในช่วงสุดท้ายค่ะช่วงสุดท้ายถ้าเราพูดถึงอีกหนึ่งหน่วยงานนะคะ
ก็คือเอ่อภาคสองนะคะกองทัพภาคที่สองเนี่ย
ซึ่งเดี๋ยวเรารอคิดว่าน่าจะมีออกมาแถลงหรือชี้แจงตามที่ท่านแม่ทัพบอกทีมงานเราจริงนะคะ
ทีนี้เน้นกลับมาขออนุญาตพาดพิงอดีตพักอนาคตใหม่นะคะ
ซึ่งก็ไม่มีเวลาให้อนาคตใหม่ได้ชี้แจงอะไรแล้วนะคะ
คือเรียนจะพาดพิงแค่ว่าถ้าจะมองได้ว่าก็มีพักการเมืองที่ก็เล่นนายกเหมือนกันอะ
มีพักการเมืองที่พุ่งเป้าไปที่ทหารเหมือนกัน
ยกตัวอย่างอนาคตใหม่ชัดมากอนาคตใหม่พูดเรื่องทหารพูดเรื่องกองทัพนะคะ
แล้วก็ด้วยความที่นายกก็เป็นทหารเก่าใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นคือพอเข้าใจอาจารย์ศิโรธก่อนพอเข้าใจได้ไหมล่ะ
คือนายกก็ยังบอกเลยว่านายกก็โดนเยอะนะ
อนาคตใหม่หรือประชาชนที่วิจารณ์เนี่ยเขาวิจารณ์ในฐานะประชาชน
ไม่ใช่สิเราจะบอกกันไม่ได้อนาคตใหม่คือพรรคการเมือง
ซึ่งก็เป็นคู่แข่งกับนายกด้วยนะคะมองอย่างนี้ได้ไหมล่ะ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่พักการเมืองพูดสะท้อนความคิดของประชาชน

เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลหรือว่านายกหรือกองทัพ

แต่นายกเป็นตัวแทนของพักการเมืองหนึ่งนะคะ

เอ๊ะดิฉันจะเถียงแทนเพื่ออะไรก็ไม่ทราบ คือนั่นแหละอาจารย์ แต่

นายกไม่เก่งบริหารประเทศมีปัญหา

นั่นเป็นการวิจารณ์โดยสุจริตของประชาชน

เช่นเดียวกับมีมุมมองต่อคุณอนุทินต่อคุณธนทร
ผู้นำทางการเมืองทุกคนมีอย่างนี้ได้

การมีอุตสาหกรรมผลิตความเห็นการมีหน่วยงานปั่นความเห็น
แต่จะถูกมองได้ไหมคะอันนี้ไม่เกี่ยวกับอนาคตใหม่แล้วนะคะ
คือจะพักการเมืองใดก็แล้วแต่ตอนที่มันแข่งกันอยู่อะ
หรืออาจจะมีเป้าที่แบบเรื่องรัฐประหารประชาธิปไตย
ตอนที่แข่งกันหนักเนี่ยคือทหารก็ถูกพาดพิงเยอะ
มันถูกมองอย่างนี้ได้ไหมล่ะไม่งั้นพบทบท่านก็จะไม่ออกมาพูดในหลายครั้งหรอกค่ะ
ก็ถูกพาดพิงได้แต่เขาพาดพิงเพราะทหารมายึดอำนาจนี่ครับมัน
อยู่ดีใครก็จะไปพาดพิงทหารนะครับ
ถ้าทหารทำทำทำภารกิจเฝ้าตามแนวชายแดนทำภารกิจดูแลความสงบ
ทำภารกิจปกป้องความสงบของประเทศผมว่าคนไทยก็ไม่พาดพิงทหารนะครับ
แต่ว่าเวลา จุดจุดก่อเกี่ยวที่มันพาดพิงทหารมันเริ่มต้นจากการที่ทหารมายุ่งการเมือง
แต่มันก็ไม่เคยมีขนาดนี้นะคะเขาก็ต้องตั้งรับ
ต้องเหมือนกับเขาเรียกอะไรคือจะให้ยอมอย่างเดียวโดนถล่มอย่างเดียว
ทหารยุ่งการเมืองทหารก็ต้องยอมรับตัวเองได้แปรสภาพเป็นองค์กรทางการเมืองใช่ไหมครับ
คนเหล่านี้ก็ต้องยอมรับองค์กรของตัวเองคือองค์กรทางการเมือง

เพราะฉะนั้นเมื่อกองทัพกลายเป็นองค์กรทางการเมือง
โดยนายกรัฐประหารเราตั้งตัวเองเป็นนายกเนี่ย
กองทัพก็ต้องยอมรับจะถูกคนวิพากษ์วิจารณ์

คนที่ผิดคือคนที่ยึดอำนาจเอากองทัพมาเป็นเครื่องมือทางการเมือง
ถ้ากองทัพไม่ยุ่งเรื่องการเมืองกองทัพกับประชาชนก็ต่างคนต่างอยู่
มันก็เป็นความสัมพันธ์แบบปกติระหว่างทหารพลเรือน
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่กองทัพล้ำเส้นมายุ่งเรื่องการเมือง

กองทัพก็ต้องเข้าใจว่าตัวเองเป็นหน่วยงานราชการเหมือนหน่วยงานอื่น
ขอขออีกหน่อยขออีกหน่อยขอเรื่องการเมืองหน่อย
คือแต่สมมุติเป็นแฟนคลับของพักการเมืองใด
ก็แล้วแต่เนี่ยนะคะแล้วมาลุมถล่มพลเอกประยุทธ์เนี่ย
หรือมาลุมถล่มพักการเมืองที่หนุนพลเอกประยุทธ์
คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าทุกคนของแฟนคลับพักการเมืองแต่ละพักเนี่ย

การเมืองจ้างบริษัททำจ้างกลุ่มคนทำ

ณเวลานี้จำเป็นจะต้องมีการจ้างคนวิจารณ์พลเอกประยุทธ์นะครับ

ผมไม่เคยมีความรู้สึกเลยว่าประเทศนี้ต้องมีการจ้างคนเพื่อวิจารณ์พลเอกประยุทธ์
เนี่ยนะดิฉันไม่ได้สายรัฐบาลเลยเนี่ย

คืออย่างนี้ค่ะคือฉันคิดว่าทุกทุกพรรคเนี่ยก็จะต้องนำเสนองานตัวเองเนาะ
แล้วถ้าถามว่าถ้าจะทำอะไรที่มันไม่ใช่ความจริงอะถ้าหากจะโกหก
จะสร้างภาพเนี่ยชาวบ้านเขารู้
การใช้ทรัพยากรที่มันเป็นภาษีของราษฎรทั้งหลายมาทำเนี่ย
โดยเฉพาะเป็นการทำลายการใส่ร้ายการบิดเบือนการทำให้คนเกลียดชังกันเนี่ย
ฉันคิดว่าเป็นสิ่งซึ่งไม่ไม่มีใครยอมรับได้นะคะ
แล้วถ้าหากว่าจะพูดถึงเรื่องว่า พรรคอนาคตใหม่จะจับผิดทหารเลย
จริงๆแล้วฉันคิดว่าถ้าเราย้อนกลับไปเนาะ
เรื่องปฏิรูปความมั่นคงเราพูดกันมาเป็นสิบปีแล้วมั้ง
ปฏิรูปความมั่นคงก็คือปฏิรูปตำรวจปฏิรูปทหาร
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา แล้วทำไมเราจึงพูดไม่ได้
โดยเฉพาะเมื่อเราถึงแม้ท่านนายกจะบอกว่ารัฐบาลพลเรือน
แต่เมื่อ หัวหน้ารัฐบาลเป็นทหาร รัฐดูเหมือนทหารเข้ามามีบทบาทมากขึ้น

หลังจากที่มีการอภิปรายเมื่อคืนนี้แล้วเนี่ยแล้วมันมีข้อมูลนี้ออกมา

คือคุณอังคณาประเมินว่าในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนมันจะสื่อสารกันยังไง
โดยเฉพาะการทำงานร่วมกันระหว่างรัฐกับภาคประชาชนเนี่ยค่ะ
คือฉันคิดว่าสิ่งหนึ่งที่รัฐสูญเสียนะคะ คือความไว้เนื้อเชื่อใจจากประชาชน
และความไว้เนื้อเชื่อใจมันไม่ได้สร้างกันขึ้นมาได้ง่ายๆ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันทำให้รู้ว่าอ๋อไอ้ตรงนี้เหรอเบื้องหลังคือใคร
และอันนี้คือเรื่องของการแสดงความจริงใจ
ฉันคิดว่าวันนี้น่าน่าเห็นใจรัฐบาลที่สูญเสียความไว้เนื้อเชื่อใจ
ที่บางทียังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ยังเชื่อรัฐอยู่
ซึ่งฉันคิดว่าวันนี้หลายคนก็พูดแบบ หมดหมดความหวังแล้วอะไรแบบเนี้ย
ผมทิ้งท้ายนิดหนึ่งได้ไหมครับคือผม

คือตอนนี้นายกเนี่ยโอเคท่านไม่แถลงอะไรเกี่ยวกับเรื่องแต่อย่า
น้อยเนี่ยท่านรู้ว่าสังคมไม่สบายใจเนี่ย
นายกกล้าประกาศไหมว่าท่านจะยกเลิกเรื่องนี้

แต่ว่าณปัจจุบันนี้พลเอกประยุทธ์กล้าประกาศกับประชาชนไหมว่า
จะไม่ให้มีเรื่องนี้เกิดขึ้นอีกเลย
ถ้ามีหน่วยงานไหนทำเนี่ยไม่ใช่แปลว่าเป็นนโยบายของนายก

ว่ามีบางหน่วยงานสร้างสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัฐกับประชาชน
ผู้นำการเมืองเนี่ยหน้าที่พลเอกประยุทธ์คือต้องประกาศว่าจะเลิกเรื่องพวกนี้

แต่ว่าณปัจจุบันความรับผิดชอบทางการเมืองคือ
ท่านต้องประกาศว่าท่านจะยกเลิกเรื่องนี้

เรียนเผื่อว่าถ้ามีหน่วยงานไหนได้มอนิเตอร์รายการเรานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่สังกัดกลาโหมนะคะ
กองทัพบกนะคะกอรมนนะคะหรือว่ากองทัพภาคที่สอง
ซึ่งซึ่งมีเรื่องราวที่ควรจะได้รับคำตอบจากท่านนะคะ
จากการอภิปรายเมื่อวานนี้ติดต่อเรามาได้เลย

และอาจจะใช้ภาพข่าวบางส่วนเท่านั้นนะคะ

เพื่อไม่ให้ความเข้าใจผิดหรือเข้าใจนะตอนนี้

วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ